สุดท้ายนี่เป็นของตักศิลาหมดเลยครับ
ปิดเกมเลยครับ แม่จังหวะหลวมพุ่งเข้ามาครับของธนาสุ

ศิลานี่ครับเดี๋ยวดู
ครับปรีเข้ามาไม่ระมัดระวังตัวครับ จังหวะวงในก่อนนะครับ

หมุนเหลี่ยมแทงโต้คืน
นี่ครับหากมาแล้วกระโดดกระโจนตีเข่าขวาไปเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับ นี่เลยครับหลวมครับพยายามจะทิ้งหมัดแรกครับ เดินเข้ามาซุดเลยครับ

มุมนี้ติดกรรมการหน่อยครับนี่ครับปั้งเข้าไปครับ